ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ถึงแนวทางการแจกว่าจะทั่วหน้าไหม
หรือว่าจะตัดคนรวยที่เงินเดือนสองหมื่นห้าหรือห้าหมื่นออกไป
ก็สำรวจความเห็นประชาชนเกี่ยวกับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท

ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับนโยบายเงินดิจิทัลแต่ต้องแจกโดยไม่ต้องกู้เงินนะ
และหากได้รับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
หลายคน ก็อยากนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและชำระหนี้สิน
นอกจากนี้มีบางคนวางแผนจะนำเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
ไปรวมกับสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆจะได้รวม เป็นก้อนใหญ่ไงพี่เบิร์ตอืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า พี่พูดถึงที่บ้านพี่เลยนะ เออ ครับ
บ้านพี่เนี่ยคนที่บ้านบอกว่าถ้าสมมุติว่าได้เงินดิจิทัลมานะ
จะไปเอาให้ลูกเรียนพิเศษ อ๋อนี่ไงคือแต่ละคนวางแผนแล้วอะ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าตอนนโยบายนี้ถูกแถลงออกมา

หมุนคือไปต่อยอดทำธุรกิจ นี่ไง

เงินมันจะได้หมุนเป็นสองวงรอบสามวงรอบ
ถ้าลอตเตอรี่ออกถูกหนึ่งหมื่นปั๊บตอนนี้วางแผนแล้วในหัวคิดแล้วจะเอาตังค์ไปใช้อะไร

แต่ว่าถ้าเกิดมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือเอาไปใช้หนี้
คำถามคืออ้าวแล้วมันจะตรงตามวัตถุประสงค์ไหม
ที่จะไปหมุนวงรอบเนี่ยไปเงินต่อเงินเนี่ย
ทีนี้คุณสิริกัญญาตันสกุลครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล โอ้โห
เธอก็แสดงความเห็นอย่างเผ็ดร้อน
คือเธอเนี่ยบอกว่าก็โดนโดนวิจารณ์นะว่าเนี่ย
พรรคก้าวไกลมาดิสเครดิตนโยบายของรัฐบาลนโยบายของพรรคเพื่อไทย
แล้วคุณสิริกัญญาก็บอกว่าก้าวไกลไม่ได้ดิสเครดิต
โครงการเงินดิจิทัลเพียงแต่อยากเรียกร้องให้รัฐบาล
นำข้อมูลและข้อเท็จจริงมาชี้แจงต่อประชาชน
แต่ถ้ารัฐบาลมองว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นของเธอเองเนี่ย
เป็นการด้อยค่าหรือว่าดิสเครดิตเธอก็ขออภัยด้วยครับ อืม
ฉันคิดว่ายังไม่มีถ้อยคำไหนที่จะเป็นการ ดิสเครดิตในสภาเลยเนาะ
จะถือว่าเป็นการด้อยค่าดิสเครดิตอะไรก็ก็
ก็ต้องขออภัยแต่ว่าไม่ได้มีเจตนา
แต่ว่าอยากให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ที่ชัดเจนมากกว่า

ตอนนั้นคุณสิริกัญญาก็บอกด้วยนะว่า

มันไม่ใช่เรื่องของเงื่อนไขอะไรมันเป็นเรื่องของการหาแหล่งที่มาของเงิน

แล้วเป้าหมายของรัฐบาลที่ต้องการกระจายรายได้
ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของการกระจายรายได้

แต่ได้ผลลัพธ์เดียวกันเช่นส่งเสริมการลงทุน
โครงการขนาดเล็กหรือขนาดย่อยในชุมชนหรือท้องถิ่น
ที่นอกจากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วยังเกิดการจ้างงานด้วย
อย่าคิดแต่แจกเงินเพียงอย่างเดียวครับ

แล้วก็เข้าใจด้วยว่าพักเพื่อไทยหาเสียงเรื่องนี้เอาไว้
แต่ติดอุปสรรคใหญ่เรื่องของงบประมาณ

แทนที่จะเป็นการกระจายรายได้อาจทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมแทน
เพราะเงินดิจิทัลไม่ได้แจกทั่วหน้า
บางคนได้แต่บางคนอาจจะไม่ได้ครับ

ที่มีนี้ด้วยเพราะว่าคนพูดเป็นคนใต้

รักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ชี้เลย

นะครับคุณผู้ชมคำว่าลิงแก้แหเนี่ย

นะครับมีคนเนี่ยนะ
ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบแก้ปัญหา

ไม่มีความเชี่ยวชาญในการ

แก้พอแหเนี่ยคุณผู้ชม

คือการหาเสียงแบบประชานิยมไง
หาเสียงไว้ก่อนโดยไม่ได้วางแผนว่าจะทำได้หรือไม่ได้
คิดแค่ว่าค่อยไปตายเอาดาบหน้า

สไตล์เนี่ยคุณคุณจุลินนะ
มาถึงวันนี้ก็เลยมีสภาพแบบนี้แหละ
นอกจากจะมีปัญหาสองข้อเดิมที่ต้องแก้
ก็คือจะทำอย่างไร

ยังมีอีกสองข้อใหม่ที่คุณผู้ชมนะฮะ

เพิ่มเข้ามาก็คือทำได้เมื่อไหร่อะ

แล้วก็จะเปลี่ยนเป้าหมายจากกระตุ้นเศรษฐกิจ

ก็จะสุดไปที่เรื่องของ
ก็ให้คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แล้วกัน

ซึ่งทุกข้อยังไม่มีคำตอบ

เพราะว่าติดกับดักตัวเองที่เคยหาเสียงไว้

คุณไหมสิริกัญญาที่มองเรื่องนี้ครับ